มาถึงโอกาสดีสำหรับหนุ่มสาววัยใสที่มีฝันอยากจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงนะคะ
เพราะว่าเวทีการประกวดหาหนุ่มสาวดาวเมฆขลาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กำลังจะเปิดฉากขึ้นแล้วค่ะ
เตรียมเปิดเวทีสารฝันให้กับน้องเยาวชนทั้งหญิงและชายที่อยากก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง
โครงการประกวดหนุ่มสาวดาวเมฆคลาประจำปี สองพันห้าร้อย
ที่สมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยจัดขึ้น
เพื่อเฟ้นหานุ่มสาววัยใสมาเป็นผู้เชิญรางวัลอันทรงเกียรติ
ในงานประกาศผลและมอบรางวัลต่างของทางสมาคมค่ะ
ซึ่งก็รวมถึงเวทีอันทรงเกียรติด้านภาพยนตร์
อย่างพระสุรัสวดีหรือตุ๊กตาทอง
และด้านวิทยุโทรทัศน์อย่างรางวัลเมฆขลาด้วย
โดยล่าสุดอุปนายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย

ในฐานะประธานโครงการจัดการประกวด
พร้อมด้วยรุ่นพี่หนุ่มสาวดาวเมฆคลา
ได้เดินทางมาเชิญชวนให้หนุ่มสาวทันสมัยบุคลิกภาพดี
อายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี
ที่สนใจอยากจะคว้าโอกาสนี้
เพื่อเป็นใบเบิกทางในการก้าวสู่วงการบันเทิง

โดยสามารถดูรายละเอียดขั้นตอนการสมัคร
รวมถึงคุณสมบัติต่างของผู้เข้าประกวดได้
ทางเฟซบุ๊กหนุ่มสาวดาวเมฆคลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ

จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นค่ะ

แล้วก็ด้วยการให้ส่งรูปส่งประวัติแล้วก็ส่งคลิปมา
นอกจากการรับสมัครแล้วก็การประกวดรูปแบบการประกวดเราก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย
เป็น เออเราจะเน้นความสดใสน่ารักแล้วก็ธรรมชาติของน้องๆ
เพราะเป็นน้องผู้เข้าประกวดจะเป็น สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปียังอยู่เยาวชนอยู่นะครับ

เหมือนอย่างที่ศิลปินดาราได้รับแล้วก็รายการระดับประเทศได้รับ
รายการยอดเยี่ยมต่างๆเนี่ยซึ่งซึ่งเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติมากๆ
แล้วเราเชื่อว่าคนบันเทิงหลายๆคนเนี่ยอยากใฝ่ฝันอยากได้มาก
ก็อยากจะฝากนะคะการประกวดนี้ให้ทุกคนนะคะพิจารณา

เพราะว่าเวทีนี้นะคะ นอกจากว่าเราจะได้มาปรับบุคลิกภาพมาสานฝันของเรานะคะ

ก็ถ้าใครมีความฝันนะครับว่าอยากจะทำงานในวงการบันเทิง
เวทีนี้ครับเป็นเวทีที่จะเปิดกว้างให้น้องๆหรือว่าพี่ๆทุกคนนะครับ
ได้เข้ามาร่วมงานกับพวกเราแน่นอนครับ